เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแนวผจญภัย

ภูลังกาจังหวัดนครพนม
ชมธรรมชาติความสวยงามบนเขาบนภูกันค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมค่ะเป็นภาพมุมสูงเลยนะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติภูลังกา
มีความสวยงามทางธรรมชาติมาก

สูงห่างจากระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา
มีเนื้อที่ทั้งหมดกว่า สามหมื่น ไร่
ตั้งอยู่เขตบ้านนาโพตำบลไผลล้อมอำเภอบ้านแพงค่ะ
ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
กับอำเภอบึงโขลงหลงจังหวัดบึงกาลนั่นเองนะคะ
ที่สำคัญยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
สวยมากคุณดูภาพนะและมีความโดดเด่นความสวยงาม
สามารถชมวิวทิทัศน์บนยอดเขาทางด้านทิศตะวันออก
ช่วงเช้าชมแสงแรกของพระอาทิตย์เช้าวันใหม่ได้เลย
อยู่เหนือแม่น้ำโขงด้วยนะคะ
เห็นภาพแบบสองฝั่งไทยลาวเลย
ส่วนทิศตะวันตกค่ะสามารถชมตะวันลับขอบฟ้า
และความสวยงามทางธรรมชาติของบึงโขงหลงได้
และที่สำคัญที่จะบอกบนยอดเขาภูลังกา
ประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นไปนะคะ
ก็จะได้มีโอกาสทำบุญกราบไหว้สักการะเจดีกองข้าวศรีบุญเนา
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันด้วย
ซึ่งเป็นเจดีศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันนะคะ
ก่อสร้างขึ้นจากความร่วมมือของพระสงฆ์ที่มาบำเพ็ญภาวนาร่วมกับชาวบ้านที่มีจิตศรัทธา
ในการนำอิดหินปูนคือแบกขึ้นมาเนี่ยคุณเหมือนกองทัพมด
ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาไว้บนยอดภูลังกา
เพื่อที่จะมาก่อสร้างเป็นเจดีบนยอดเขาแบบนี้เมื่อปี สองพัน

คือทุกคนล้วนแต่ทำเพื่อ จิตศรัทธาเพื่อให้มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็เลยกลายเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ
อีกทั้งยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อในเรื่องของพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ที่คอยปกปักรักษาไปจนถึงเรื่องราวตำนานสอดคล้องกับพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระลักษณ์ต้องหอกโมคสะ
ซึ่งเดิมเนี่ยนะภูลังกาไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยพระลักษณ์ต้องหอกโมคศักดิ์
ฮานุมานก็เลยเหาะมาหาสัพยาที่เขาสัพยาบรรพฤษก็คือภูลังกาแห่งนี้ที่จะมาหายาสังกรณีตีชวานั่นเอง

ใช่ถ้าเกิดว่าใครได้ศึกษาเรื่องของรามเกียรเนี่ยก็จะรู้ว่าที่นี่นี่แหละที่เขาเรียกว่าเป็นเขาสัพยาบรรพฤษที่หนุมานเนี่ยต้องโอ้ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาหายาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับการเดินทางนะคะใครที่สนใจเดินทางศึกษาเส้นทางกันดูดีๆคุณผู้ชมดูภาพนะคือมันจะต้องเดินทางค่อนข้างลุยนิดนึง
เพราะว่าจะต้องลุยป่าปีนเขาที่สูงชัน มากและเป็นเส้นทางผจญภัยระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรตลอดเส้นทางก็จะได้ชมกับความสวยงามทางธรรมชาติของป่าเขาด้วยนะคะซึ่งผู้ที่จะเดินทางขึ้นไปสิ่งสำคัญมากเลยที่ทางเ จ้าหน้าที่เขาบอกก็คือร่างกายต้องพร้อมจิตใจ ต้องพร้อนี่โอ้โฮ ครับ อ๋อ ครับม เพราะว่าการเดินป่าที่นี่เป็นเส้นทางที่ค่อน
ลำบากพอสมควรในบางจุด นะคะสำหรับประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาศึกษามาเที่ยวชมธรรมชาติอุทยานแห่งชาติภูลังกาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้ดูแลความปลอดภัยให้อำนวยความสะดวกด้วยสำหรับการเดินทางตลอดทั้งเส้นทางเลยนะคะแนะนำค่ะใครเป็นสายผจญภัยสายท่อง เที่ยว adventure อืม ครับ อืม แบบนี้ลองไปชมแสงแรกที่ภูลังกากันค่ะ เอาล่ะ แต่ถ้าจะไปเที่ยวแบบนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมร่างกายให้ดีนะใช่
เป็นการประจนภัยที่แบบว่าต้องใช้พละกำลังพอสมควรล่ะ ใช่ค่ะต้องกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้